เดินไม่ตรงทรงตัวไม่ได้ไม่ไหว แอเลยแออยู่กับพื้นเลย
อยู่กับพื้นตรงนี้พื้นถนนด้วย ค่ะ ครับ แล้ว ก็พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง

ค่ะ ไอ้หน้าสิไปไสครับ สิเมื่อโคกสูงแม่นบ่
สิกลับบ้านอยู่โคกสูงแม่นบ่นี่ บ่ตอบ
โอ้คือตอนนี้ยังตอบไม่ค่อยได้แต่บางจังหวะนะลุกขึ้นมานั่ง
แล้วก็ พูดเยอะเลย พูดเยอะเลยแต่ลิ้นมันเปลี้ยไปหมดแล้ว
พูดเยอะนะแต่คนฟังฟังไม่รู้เรื่อง ดูสิแอขนาดนี้ พี่ใจเย็น
แบบนี้นี่คือเต็มเบ้ลไหมคุณ น่าจะเต็มฮะคุณ
เต็มจนล้นปรีเลยค่ะดูสิโอ้โหหมดสภาพจริงเลยนะคะ
นี่ผู้ชายคนนี้นี่เขามานอนนะคือเมาปลิ้นอะมานอนจอดสำล้อ
นอนอยู่ตรงริมถนนแบบนี้ค่ะ ชาวบ้านต้องแจ้งตำรวจ ครับ
คุณตำรวจตั้งแต่บ่ายสองแล้ว ฟังไม่ผิดค่ะคุณบุ๊ค
ตั้งแต่บ่ายสองแล้วค่ะจอดรถสามล้อไว้ตรงทางออกปั๊ม
อันนี้ที่จังหวัดนครพนมนะ แต่ยังดีนะคุณก็ยังจอดไว้
เพราะไปไม่ไหวแน่นอนถ้าขับไปเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุครับพี่
อย่าว่าแต่ขับเอาเดินให้ได้ก่อนเดินให้ตรงก่อนทรงตัวให้ได้ก่อน
ดูชาวบ้านเอาน้ำไปให้พี่ ก็นี่ไงถึงบอกโอ๊ยเขาก็เลยแบบชาวบ้านเขากลัวไง
เห็นแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นอันตรายเอาแจ้งตำรวจดีกว่าค่ะ
มาแบบนี้ตำรวจมาเรียกแล้วสะกิดก็แล้วไม่ไหวจริงๆค่ะ
นี่คือนายคิงนะอายุสี่สิบแปดปี
คือประจำเลยเมาแล้วก็ขับสำล้อกลับบ้านโอ้ยนี่คือเขาเคยสร้างตำนานมาแล้วนะ
จอดรถร้องเพลงกับสวดมนต์เนี่ยเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วคุณ
แหมพอตำรวจเกลี้ยกล่อมปุ๊บเป็นยังไงอะนายทิง
ขึ้นรถให้ตำรวจพาไปส่งบ้านหน่อย เนี่ยตอนนี้ถ้าฟังเสียงเขาได้
เขาพูดกับตำรวจแต่เราฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะฮะลองฟังเสียงนิดนึงครับ
ฮะ สีเมื่อทรงสีเมื่อทรง
เขาพูดว่าอะไรนะคุณขวัญกับคุณน้ำแข็งแปลสิ เขาสวดมนต์หรืออะไรหรือเปล่าคะนั่นน่ะ
ไม่รู้ว่าท่องคาถาหรือว่าบทสวดอะไรแต่ฟังไม่ออกจริงค่ะ
นี่แหละท้ายที่สุดตำรวจก็ต้องขับรถไปส่งให้เขาไง ครับ
ไปส่งที่บ้านบ้านอยู่ห่างจากตรงนี้เนี่ยประมาณสักสองโลดูสิ
ต้องปิดรถเครื่องไปส่งให้ถึงบ้านนะคะ
ตำรวจเอ๊ะมันสตาร์ทยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆไปนะค่อยๆไป